เขียวมาเริ่มมาเริ่มกันที่เรื่องหวาดเสียวกันก่อนเลยค่ะ
ลงใต้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสงขลานะคะ
นักท่องเที่ยวค่ะไปอยู่ที่ระเบียง
ปรากฏว่าตกจากระเบียงชั้นสี่คุณคิดว่ารอดไม่รอด
จากชั้นสี่ ไม่น่ารอดมันสูงนะ
แต่ปรากฏว่ารอดปฏิหารอะไรเหรอที่เป็นสิ่งช่วยชีวิตเขาเนี่ยคุณผู้ชม
เป็นคลิปที่เกิดขึ้นนะคะกู้ภัยเมืองสงขาค่ะ
ก็ต้องลงไปที่จุดเกิดเหตุคือเป็นโรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองสงขลาค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่ตกมาจากระเบียงชั้นสี่เสร็จปุ๊บ
ค้างอยู่ที่บริเวณกันศาสตร์ชั้นสอง
ที่มันยื่นออกมาพอดิบพอดีไง ไปค้างอยู่ตรงนั้นน่ะนะ
นี่ไงต้องบอกว่ากันศาสตร์ช่วยชีวิตนะคะรอดตายราวยังกับปฏิหารเลยค่ะ
ตอนที่กู้ภัยไปถึงนะคะคือ เจ้าหน้าที่ของโรงแรมค่ะ
ไปช่วยนักท่องเที่ยวรายนี้ออกมาจากกันศาสตร์เรียบร้อยแล้วลงมาจากกันศาสตร์เรียบร้อยแล้ว
กู้ภัยพอไปถึงไปพบนักท่องเที่ยวเป็นผู้ชายนะ
อายุสักประมาณสามสิบสามปีค่ะ ก็ตรวจสอบเพิ่มเติมอาการเป็นไงบ้าง
นักท่องเที่ยวเนี่ยตอนที่กู้ภัยพยายามสอบถามนะ
มึนค่ะงงค่ะจำอะไรไม่ได้มีบาดแผลฉีกขาดบริเวณโหนกแก้มขวา
ใต้ตาขวามีรอยถลอกใต้รักแร้ขวาด้วยหน้าอกแล้วก็ไหล่ขวาก็เป็นรอย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพอไปถึงนะคะเนี่ยค่ะก็ต้องช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นแบบนี้
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสงขลาแพทย์เองบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการเช็คอาการอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้เราก็ไปถามเพิ่มเติมแหมอุตส่าห์ไปถามนะ
ขนาดกู้ภัยถามเขายังงงเลยนักข่าวไปถามจะงงไหมเนี่ย
เราก็ไปถามนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวบอกว่าจำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้บอกถึงสาเหตุที่พลัดตกลงมาว่าเป็นเพราะอะไร
แต่เอาล่ะนั่นก็ไม่ใช่สาระสำคัญแต่สิ่งสำคัญคือเขารอดปลอดภัย
เราก็ดีใจด้วยนะคะต้องบอกว่าเคราะห์ดีมาก
ที่ตกลงมาจากชั้นสี่แล้วไปหล่นตุ๊บบนกันศาสตร์ชั้นสอง
คุณคะแล้วถ้าเกิดว่ากันศาสตร์มันไม่หนาพอมันไม่แข็งแรงพอ
อาจจะตกลงมาอีกก็ได้และตกก็อาจจะเจ็บกว่านี้
แต่เผอิญว่ากันศาสตร์ที่มันยื่นออกมามันเป็นพลาสติกแบบหนา
มีขนาดใหญ่รองรับน้ำหนักได้พอดิบพอดีเลย
เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นปฏิหารแล้วค่ะ
เราก็ไม่ได้ถามเพิ่มเติมด้วยนะว่าท่านห้อยพระอะไรแขวนพระอะไร
พนักงานโรงแรมบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างเนี่ย
ตกลงมาจากกันศาสตร์ค่ะพอไปดูเสร็จปุ๊บโอ้โหเห็นเท่านั้นแหละค่ะ
ผู้ชายคนนี้นอนแน่นิ่งอยู่บนกันศาสตร์นะคะก็เลยพยายามช่วยเหลือ
แล้วก็ตอนที่ไปช่วยเหลือเนี่ยก็บอกว่าเจ็บไม่มากอืมเอ่อ
แล้วรีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มานำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ